สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เรื่องแรกที่เราอยากจะตีแสกหน้ากันเนี่ยเป็นประเด็นความขัดแย้งส่วนตัว
แล้วก็เอาเรื่องของงานมาบังหน้ากรณีที่ยิง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่จังหวัดกาญจนบุรีคุณ
ก็คือพนักงานพิทักษ์ป่า นะฮะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระนะฮะที่ เมืองกาญ ค่ะ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคือคนนี้เป็นพนักงานป่าไม้

ที่ป่าไม้นะมีเมียเมียก็ไปใกล้ชิดกับ

คือเขาทำงานอยู่ที่เดียวกันภรรยาของเจ้าที่ป่าไม้คนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกัน
แล้วก็เหมือนเขาว่าเขาสนิทสนมใกล้ชิดกันเชิงชู้สาว
หึงหึงนะแรกก็บอกว่ายิงผิดตัว
เพราะว่าจะไปดูแล้วเนี่ยเป็นพวก
แก๊งมอดไม้จะมาลักลอบตัดไม้
เสร็จแล้วก็เลยไป ยิงแต่ยิงผิดจำรถผิดคล้ายคลึงกัน
คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ได้รับ ปืนในการดูแลรักษาป่า
ยิงไปแล้วก็ไปมอบบอกว่าเออยิงผิดนะเข้าใจผิด
คือตอนแรกทำเสร็จปุ๊บไปสารภาพกับผู้บังคับบัญชาบอกว่ายิงผิดตัว
คุณผู้ชมบอกว่านึกว่าเป็นแก๊งมอดไม้ลักษณะรถคล้ายกัน
ก็เลยไปสารภาพว่าเป็นคนยิงแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิตอ่า

ใช่ทีนี้พอสารภาพโดนซักตำรวจเขาซัก

ก็รับว่าไม่ใช่ยิงผิดตัว

เป็นเรื่องส่วนตัวหึงหวงเพราะว่าภรรยาเนี่ยไปใกล้ชิดสนิทสนม

คุณรู้ไหมว่าทำไมตำรวจสงสัย

คืออย่างนี้ครับเวลาฆ่าคนนะท่านผู้ชมครับ
บางคนเนี่ยเช่น ถูกตายและยังถูก ทำร้าย
ตัดอวัยวะเพศยกตัวอย่างนะฮะในกรณีนี้เนี่ยถ้ายิงผิดเนี่ยก็ต้องถูกร่างกาย
แต่ทำไมใบหน้าเนี่ยเหมือนถูก ของแข็งกระแทกนะของแข็งกระแทก
แสดงว่าต้องมีความแค้นส่วนตัว
ดูจากลักษณะของสภาพศพที่เจอมันไม่ใช่แค่ร่องรอยการโดนยิง
ถูกต้องนะฮะเมื่อเห็นแล้วว่า
มันไม่ใช่รอยบาดแผลที่เกิดจากการยิง
เกิดจากบาดแผลทำร้าย
กระแทกหน้าให้หน้าเละเลยเนี่ย
แค้นจัดนี่ซัดก็เลย

ก็แสดงว่ามันต้องมีสาเหตุ
เมื่อมีสาเหตุเมื่อมีคนมาสารภาพก็ต้องซักนะฮะ
เป็นเรื่องปกติของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่จะต้องสอบสวนให้ลึกซึ้งลงไปว่าเป็นเพราะอะไร
ก็ต่อมาก็พ้นพบความจริงว่ามีความหึงหวง
เพราะเห็นภรรยาเมียไปสนิทกับ
นายชะลิดพอโรงพยาบาลนี้นะฮะ
ส่วนทางโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ต่าง
ก็ให้การยืนยันว่านายชะลิดเป็นคนดี
มีอัธยาศัยดีคนไข้เวลามาก็ดูแลดี
ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ก็เรียกว่าเป็นคนดีคนหนึ่งในสายตาของผู้ร่วมงานทุกคน

เวลาไปเบิกปืนเจ้าหน้าที่เนี่ย

พิทักษ์ป่าทรงวุฒิเนี่ยเวลาไปเบิกปืน
ก็จะกลายเป็นว่ามีการเตรียมการ

ไต่ตองแน่นอนไม่ไต่ตองไปเบิกปืนเตรียมไว้ได้ไง

ก็ต้องพกปืนนะคือพวกนี้จะพกกระบองก็คงไม่ไหว

ก็นั่นน่ะสิก็ต้องพกปืนนะฮะเบิกปืนไป
เพื่อป้องกันบางทีไปพวกลักลอบป่ามันมีอาวุธ

ก็จะต้องมีไว้ป้องกัน
ป้องกันตัวและป้องกันผืนป่าสัตว์ป่าอะไรต่าง

เบิกไปก็ต้องเบิกเบิกแล้วก็ต้องไปคืน
เบิกไปแล้วเอากลับไปบ้านด้วย

ไม่ใช่เบิกไปแล้วก็เอากระสุนไปเท่าไหร่ก็ได้

ดังนั้นการเบิกปืนไปแล้วไปก่อเหตุอย่างนี้
เรื่องพวกนี้คือจบเร็วครับ
เพราะว่ามีเหตุชัดเจนมีแรงจูงใจ
เมื่อขึ้นศาลไปก็ต้องไปบอกว่าตัวเองเนี่ยทำไปเพราะว่าบันดาลโทษะ
เพราะเห็นว่าใกล้ชิดเมียนั้นมีเหตุทำให้ตัวเองคิดแล้ว
ทนไม่ไหวนะฮะก็พูดกันไป
แต่ที่สำคัญตำรวจเขาต้องเล่นข้อหา
คือฆ่าคนโดยเจตนาและไตรตรองโทษก็คือประหารชีวิตครับ
ใช่ไหมหลายวันก่อนก็มีเรื่องแทงก็คือที่สมุย
นั่นแทงกันหน้าโรงพยาบาลเลยแต่ว่าเป็นชาวอิสราเอลเขาบอกเป็นมาเฟีย
เป็นมาเฟียใช่ไหมแก๊งมาเฟียคืออิสราเอลนี่ก็ไม่เบานะ
คือเท่าที่เคยได้ยินมาคุณผู้ชมเอาที่ดูตามหนังจำอะไรได้
ค่อนข้างที่จะเฮี่ยมโหดเหมือนกันนะ ครับ
เวลาเขาแบบใช้ความรุนแรงกันทีค่อนข้างที่จะแรงเลย
แต่ละแก๊งเนี่ยคุณมิ้นเนี่ยท่านผู้ชมครับ
แก๊งต่างชาติแต่ละแก๊งจะมีบุคลิกลักษณะไม่เหมือนกันนะ
เป็นบุคลิกเฉพาะเหรอคะ ยกตัวอย่างให้เลย
แก๊งต่างชาติเนี่ยคุณว่าแก๊งรัสเซียโหดไหม?
โหด เออนั่นน่ะทั่วโลก
เดี๋ยวนี้เขาว่าแก๊งรัสเซียเนี่ยโหดกว่า อันดับ
เฟียอิตาลีอะไรซะอีกนะ
ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีแก๊งปากีแก๊งปากีนี่ทำอะไร
แก๊งลูกหมูนะฮะเอาคนแล้วส่งไปประเทศที่สาม
ก็จะเห็นได้ว่าต่างชาติมาประเทศไทยแล้วเกิดความรู้สึก
มันน่าจะมานะเวลาก่อเหตุแล้ว แฮปปี้
ก็ แล้วทำไมเราเนี่ยในอนาคตก็ต้องมีลิงก์ฮะ หนีมานี่กันจังเลย
เพราะว่าอิสราเอลมันก่อคดีติดคุกในประเทศของมันใช่ไหม
พอออกจากคุกปุ๊บมาเข้าประเทศไทยได้เลย เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
เกิดเรามีข้อมูลที่เชื่อมต่อกันระหว่างประเทศต่าง
ซึ่งถ้าให้เข้ามาก็ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเดี๋ยวเบรกถัดไปเราต้องคุยเน้นเรื่อง
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เรื่องฟอกแล้วนะ ค่ะ
เรื่องมันเป็นเรื่องปั่นนะนะเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องปั่นหุ้นให้ฟังครับ
คุณผู้ชมเรื่องนี้น่าติดตามมากนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ที่หลายคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็หลายคนอยู่ในแวดวงของการเล่นหุ้นนักลงทุนหน้าใหม่
หรือว่านักลงทุนที่อยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ยต้องติดตามค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะเบรกนี้ต้องมาดูกันต่อกรณีสืบเนื่องจากเรื่องของ Victoria's Secret นี่แหละ

หลักฐานที่ผมเปิดเผยเนี่ยนะคุณมินครับท่านผู้ชมครับ
ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เอ่อ ค่ะ
ความเป็นสื่อเนี่ยคุณจะต้องเป็นสื่อที่ขุดคุยและก็จะต้องมีคนที่ให้ข้อมูลคุณ
ค่ะ นะไอ้ข้อมูลของผมเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเราไหม
อืม เกี่ยวครับเพราะอะไรครับเพราะมันลามไปถึงตลาดหลักทรัพย์เสียแล้ว
เพราะมันมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ในนั้นด้วย ครับครับอันนี้ลองดูนะฮะ
อ่าที่ผมพูดเนี่ยผมไม่คิดว่า นายกัมพลนี่มันจะเก่งอย่างนั้นนะ
แต่ยอมรับว่าตอนนี้มันชักจะเก่งเกินแล้วนะตรงนี้ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น หุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ค่ะ
หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของนายกัมพลที่เป็นเจ้าของวิคโตเรียที่ถูกตำรวจออกหมายจับ
นะฮะดูสิครับคุณมิ้นครับนะฮะดูว่าจำนวนเงินโดยรวมเท่าไหร่
หน่วยเป็นล้านบาทใช่ไหมคะ อันนี้คือใช่ครับคือล้านบาทนะฮะ
ถามว่าอ่ากัมพลเนี่ยเอาเงินตัวนี้นะฮะเงินมาจากไหนอืม
ถ้าถามว่าเอ๊ะเงินมาจากธุรกิจนะผมก็ยืนยันว่าในฐานะที่ผมทำ
แล้วผมทำมากกว่าด้วยมันไม่ได้เงินอย่างนี้หรอกครับ สองพันแปดร้อยสี่สิบจุดสามสาม ล้านบาท
ถามว่าอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เงินที่ธรรมดาแล้วล่ะครับ
มันไม่ใช่เงินที่มาจากธุรกิจแล้วครับเพราะธุรกิจเนี่ยทำยังไงก็ทำไม่ได้
วิธีเช็คไม่ยากหรอกครับถามสัมภากรดูนะฮะ
ถามสรรพากรดูว่ามีการเสียภาษีเท่าไหร่เหรอ ถูกไหม ดูซิว่าธุรกิจไม่ใช่ว่าเรา ย้อนกลับไปเนอะ
เราอยากจะไปจับผิดแต่ว่าจำนวนเงินมันปริมาณมหาศาลเกินกว่าที่จะมาจาก
การทำธุรกิจ การทำธุรกิจนะฮะทีนี้ผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูใบนี้ต่อไป
ท่านผู้ชมต้องต้องดูกับผมเนี่ยมันเหนือดูหนังอะ มันต้องค่อยไล่ไปนะ
มันต้องค่อยไล่ไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาข้อมูลมาจากในเน็ต
ไม่ได้ไปค้นหาเรื่องในเฟซบุ๊กสไตล์ผมเนี่ยมันมาจากข้อมูลวงใน
พอส่งมาให้เราต้องสกรีนซะก่อนว่าเอ๊ะมันถูกต้องไหม เอาล่ะครับ ค่ะ
เที่ยวนี้ลองฟังดูว่าผมพูดถูกไม่ถูกนะคุณมิ้นนะ มา
คุณดูแล้วกันว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านนี่ไม่ใช่ธุรกิจธรรมดา
ไม่ใช่ธุรกิจอาบอบนวดแน่นอนธุรกิจอาบอบนวดทำยังไง
คุณก็เหมือนกับห้องโรงแรมล่ะครับธุรกิจอาบนวดคือขายการขายห้อง
นะฮะส่วนของพนักงานกับส่วนของห้องทำอย่างไรให้ตายเนี่ย
ผมก็บอกว่าอย่างกัมพลเนี่ยมองด้วยตาเนี่ยผมมองปู๊ดเลยนะ
มากสุดนะให้ทำแบบไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายเลยนะ
เอาเดือนละห้าสิบล้านเดือนละห้าสิบล้านปีหนึ่งหกร้อยอืม
คุณมี สองพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ยไปซื้อหุ้นในตลาด
แล้วคุณสังเกตตรงที่ผมทำสีแดงไว้ให้ดีนะ
ปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์คุณดูตรงนี้
ผมถามว่าเงินมาจากไหน นะฮะ ค่ะ
อันนี้ทุนมาจากการค้ามนุษย์อย่างที่ผมบอก
ทีนี้ตรงนี้คุณสงสัยไหมว่าที่ผมเขียนทุนการเมืองให้ชูวิท

นั่นสิหมายถึงยังไงคือปัจจุบันเนี่ยคุณมิ้นครับ
ทุนการเมืองไม่สามารถไปไหนได้ไม่สามารถขยายต่อได้มาก
เพราะว่าอะไรครับเพราะการเมืองหยุดนิ่ง
การเมืองไม่ได้ขยับไม่ได้มีการเลือกตั้ง
ไม่ได้มีนักการเมืองเข้าไปอยู่ในสภาอยู่ในวงการ

เพราะฉะนั้นเงินตัวนี้ก้อนนี้เดิมมันมีอยู่นะฮะ

สังเกตได้ไหมครับว่าเวลาที่คนทำธุรกิจประเภทนี้
จะต้องตั้งธุรกิจอะไรที่ผมเคยพูดอยู่เรื่อยนะฮะ
เวลาทำสีดำเนี่ยก็ต้องทำธุรกิจบังหน้า นะ ค่ะ
ธุรกิจของกัมพลคือธุรกิจอาบอบนวด อืม
ดังนั้นเงินที่มาจริงเนี่ยมันเป็นเงินอาบอบนวดไม่ไหว
มันเยอะแต่สามารถอ้างกับคนได้ไหมได้เพราะผมทำธุรกิจอาบอบนวด
เงินที่ผ่านมาก็อ้างว่ามาจากอาบอบนวดแต่เมื่อมันฟอกผ่านตัวกอไก่กัมพลเนี่ย
มันตรงไปที่ฉอชิง ถ้าผมพูดฉอชิงในตลาดหลักทรัพย์แน่นอนครับ
ก็คนจะรู้ล่ะครับเพราะว่ามีชื่อ
วิธีการคุณมิ้นคงไม่ทราบนะผมจะอธิบายวิธีการให้ฟังนะฮะ
คืออย่างนี้ผมคงไม่ไปเอาไอ้หุ้นที่มันเป็นหุ้น

คนไม่ค่อย รู้จัก หุ้นเล็กๆที่ผมวางแผนว่า

ที่เขาพูดกันเนี่ยผมมีการบริหารอิสระนะอิสระ

ผมถามงานว่าผมถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
คุณเป็นกรรมการใหญ่

ใช่ ผู้ถือหุ้นคือผู้ที่เออผู้ที่เป็นเจ้า
ของตามหลักการบริหารสมัยใหม่ผู้ถือหุ้นคือเจ้าของตัวจริงที่จะ control การบริหารก็คือบอร์ด
ถ้าเกิดผมสะสมหุ้นได้เยอะ ผมสั่งเปลี่ยนกรรมการได้ไหม นั่นน่ะสิ ช่องว่างกลไกตลาดคือฮุบบริษัทเทคโอเวอร์หุ้นยึดยึดกิจการ เปลี่ยนชื่อบริษัท บริษัทเดิมชื่อมันเน่า เปลี่ยนชื่อบริษัท backdoor คำว่า backdoor นี่คือเข้าทางประตูหลัง ประตูหลัง หมายความว่าบริษัทต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเมื่ออยู่ในตลได้ค่ะ อืมาดหลักทรัพย์แล้วผมอยากจะเข้าตลาด แต่ผมเข้าตรงๆไม่

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับผมจะอธิบายด้วยระยะเวลาสั้นๆและคำง่ายๆนะ ครับ ค่ะ
จำนวนเงิน หุ้นที่ต้องใช้เงินซื้อในหลักทรัพย์ของนายกัมพลเนี่ยปริมาณมหาศาลถึง สองพันแปดร้อยสี่สิบ ล้าน นะอันนี้ เงินมาจากไหน ค่ะ
คือ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ยมันเกินกว่าธุรกิจอาบอบนวดแล้ว
เงินที่มาเนี่ยก็แล้วแต่นะครับมันมีเงินจากส่วนของอาบอบนวดส่วนของวิคโตเรียส่วนหนึ่งนะส่วนของการเมืองส่วนหนึ่ง
เงินตัวนี้เข้ามาสู่นายกอก็คือนายกัมพลและผ่านไปตัวฉอในตลาดหลักทรัพย์
ถามว่าหุ้นนี้เป็นหุ้นอะไร หุ้นที่เกี่ยวข้องกับสื่อใช่ไหมสื่อพวกนี้ตอนนี้มีปัญหาไหม

รายได้ไม่พอรายได้ไม่พอนี่ไงที่ผมบอกเตรียมจะฮุบนะฮะเทคหุ้นยึดกิจการ
ก็ทำได้กับหุ้นที่มีปัญหาหุ้นที่ไม่เติบโตหุ้นที่มีกิจการที่ไม่ค่อยดี
บริษัทนี้เนี่ยให้เงินกับบริษัทลูกแทงเป็นบริษัทลูกนี่เป็นบริษัทแม่
แพงซื้อที่ดินที่พังงา สองพันเก้าร้อย ล้าน เป็นของกัมพล โอ้โหนี่
ชื่อนายกัมพลเหรอคะ ชื่อของนายกัมพลครับเพราะว่านี่เป็นสำเนาโฉนด
นะฮะเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายที่ดินที่ออกโดยกรมที่ดินนายกัมพล
วีระเทพสุพรนะฮะ นายกัมพลได้รับเช็คจำนวนหลายพันล้านเนี่ยฮะ
นี่สำเนาเช็คนายกัมพลวีระเทพสุธรจำนวนเงิน
ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยบาทสองร้อยสี่สิบบาททีนี้ถามว่าไอ้ที่แปลงนี้มันมายังไง

มันดูแล้วมันจะต้องดูให้เข้าใจฮะ

ที่ดินแปลงนี้น่าประหลาดมากครับ
เพราะว่าเป็นการเอาเงินในตลาดของพีนะครับ
เอาเงินผ่านตลาดลูกผ่านบริษัทลูก
เข้ามาซื้อที่ดินของนายกัมพลและลูกนะครับ
ที่ดินสองแปลงติดกัน
แปลงของนายกัมพลนะฮะแปลงของนายกัมพล
ซื้อทั้งหมดหกสิบเก้าไร่
ไร่ราคาประเมินไล่ละสองแสน
แต่ปรากฏว่าราคาซื้อขายไล่ละสี่สิบล้าน หู
ดังนั้นนายกัมพลได้รับเงินปริมาณเงินมหาศาล

ผู้จัดการก็คือเป็นลูกของนายกัมพล

ดูสิครับเขาซื้อเท่าไหร่ราคาประเมินสองแสน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ซื้อสองแสนแปด เห็น ก็
สมเหตุสมผลอยู่ไหมคะ ก็นี่แหละสมเหตุสมผลนะนะสองแสนแปด
แต่อันนี้สองแสนซื้อสี่สิบล้าน

แบ่งเป็นเจ็ดสิบไร่ของกัมพลที่ราคาไร่ละสี่สิบล้าน
แต่ติดกันไล่ละสองแสน
ดังนั้นเงินตัวนี้ถูกหมุนเวียนกลับมาให้กัมพลถูกไหม

เมื่อได้เงินกลับมาก็กลับมาที่ช้อชิงอีกแล้วครับปั่นตลาดอีก
เพราะได้เงินก้อนใหญ่ขึ้นปั่นตลาดเข้าไปไอ้ตัวพีนี่
หลังจากให้เงินไปแล้วปรากฏว่าเจ๊งเลย แต่สวรรค์มีตาเทวดาไม่ตกสำรวจ
นายกัมพลพลาดนะฮะดูตรงนี้ต่อนะฮะขายไปเมื่อปีห้าแปด
หลักฐานอยู่นี่นะหลักฐานอยู่นี่ว่าปีห้าแปดนะเห็นปีห้าแปดไหมครับ
ตัวแดง สามร้อยหกสิบล้านหกศูนย์ สามร้อยสี่สิบสี่ล้าน ปีห้าเก้าซื้ออีกสองร้อยเจ็ดสิบล้าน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
เป็นเงินกว่า สองพัน ล้าน มันเป็นอาบอบนวดทองคำเหรอ นั่นน่ะ
จะทำเงินได้ปริมาณสูงอย่างนี้เงินที่ได้มาเนี่ยถูกผ่องถ่าย
เข้ามาอยู่ในระบบโดยการเข้ามาในระบบของตลาดหลักทรัพย์
คุณชุวิตกำลังจะบอกว่านายกอกับนายฉอนี่เขาร่วมมือกัน
ในการปั่นตลาดหุ้น คือในอดีตเนี่ยมีคนหนึ่งชื่อเสียสอ
เสียเลยนะเขาเรียกเสียเลยเสียสอหุ้นที่เกี่ยวข้องคืออ่า
บริษัท First อ่า First Investment นะ สองบริษัทนี้ถูกปั่นจนเจ๊งไปเลยนะ
ไอ้เสียสองได้เงินจำนวนมหาศาลนะฮะถูกกรต.
ตั้งข้อหาปั่นหุ้น

เห็นว่ามีอยู่นับสิบคดีเลยใช่ไหมคะ

การไม่รู้ผมก็ไม่สามารถพูดได้
เพราะผมพูดในสิ่งที่ผมรู้

ถ้าจะอายัดเพราะว่ามีปัญหา

นั่นน่ะสิครับมันกดปึ้งขาย
กดปึ้งขาย แล้วเขาซื้อขายกันทุกวันอะ
ถูกต้องไม่ใช่ทุกวันทุกนาที

ตอนนี้ผมได้ข่าวว่ามีการยักย้ายไทย
เทเงินไปจำนวนมากแล้ว

เพิ่งจะอายัดได้อยู่ร้อยกว่าล้าน
เงินของกัมพลนี้ปริมาณมหาศาล
และที่สำคัญคือมีคนเอาเงินมาให้กัมพล

โดยอ้างหน้าฉากว่าเป็นธุรกิจอาบอบนวด

และดูเอาละกันว่าตรงไหนที่เป็นข้อมูลจริง

เพราะผมมีหนังสือสัญญาซื้อขาย
ราคาที่ดินนะฮะผมมีสำ

ปรากฏอยู่นะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับ
มีชื่อนายกัมพลบริษัทก็เป็นลูกนายกัมพล
เงินที่ผมแสดงให้ดู

ที่ดินติดกันซื้อสองแสนที่ดินติดกัน
อีกแปลงไล่ละสี่สิบล้าน

แล้วมันเป็นจริงในเหตุการณ์ทุกวันนี้

ทางอายการหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะดำเนินการกับนายกัมพลอย่างไรครับ
ต้องฝากความหวังไว้ทางเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
เพราะว่าคดีนี้ประชาชนเขาก็จับตามอง

ความเชื่อมั่นจากต่างประเทศที่มองเข้ามาที่บ้านเราด้วย

วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตี